พาคุณผู้ชมไปที่บึงการค่ะมีสองสามีภรรยาเขาอยู่ในบ้าน
แล้วก็อยู่ดีเนี่ยมีคนร้ายสามคนมาตะโกนเรียกสามีให้ออกไป
แล้วก็ตะโกนด่าแบบรุนแรงอะค่ะตัวสามีบอกว่าให้ภรรยาอุ้มลูกสองเดือน
ไปหลบไว้ในห้อง พอคนร้ายสามคนเห็นว่าตัวสามีไม่ยอมออกไปหานะ อืม
พังบ้านเข้าไปแล้วก็ทำร้ายจนตัวสามีเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เหมือนกับว่าจะพยายามเข้าไปทำร้ายตัวภรรยาและลูกลูกสองเดือนนะ
หลบอยู่ในห้องเหมือนพยายามจะพังประตูเข้าไปอะค่ะ
โชคดีจริงเหมือนเพื่อนบ้านเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น
ก็ตะโกนบอกว่าตำรวจมาตำรวจมาคนร้ายก็เลยหนีไปเนี่ยค่ะ
ตำรวจสพเซกาเข้าไปตรวจสอบค่ะ
ก็เจอนางสาวสิริกุญชรแสนสุริวงศ์

กล่อมลูกอยู่กับสามีสามีคือนายฉัดชัยจันเลิศ

ขี่รถจักรยานยนต์มาไม่เห็นสีไม่เห็นยี่ห้อนะคะ
ยืนตะโกนด่าแล้วก็ตะโกนท้าให้สามีออกไปเจอ
ถ้าไม่ออกเนี่ยจะฆ่าให้ตายทั้งบ้านขู่แบบนี้ด้วยนะคะสามีก็เลยบอกภรรยาว่างั้นอุ้มลูกสองเดือนเนี่ยไปหลบอยู่ในห้องก่อน คนร้าย
เห็นว่าตัวผู้ชายตัวสามีเนี่ยไม่ยอมออกไปเจอหนึ่งในคนร้ายค่ะใช้ด้ามจอบ
ทุบพังหน้าต่างกระจกแล้วก็บุกเข้าไป

จากนั้นพยายามจะพังประตูเข้าไป
ทำร้ายตัวภรรยากับลูกสองเดือนอีกด้วยค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยโชคดีจริงเพื่อนบ้านช่วย
ตะโกนเสียงดังว่าตำรวจมาตำรวจมา
คนร้ายก็เลยหนีขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
นางสาวสิริกุญชรเล่าให้ฟังนะคะว่า
พอเปิดประตูห้องนอนไปดูสามีเนี่ย
โอ้โหต้องตกใจค่ะเพราะสามีนอนแน่นิ่งเลย
จมกองเลือดอยู่ทางลงบันไดห้องครัวก็มี
ตัวสามีเนี่ยมีแผลถูกฟันที่ไทยทอยแผลลึกเลยนะคะ
คือภรรยาเล่าให้ฟังว่ามองเห็นกระดูกเลยค่ะ
เหนือใบหูด้านขวาก็มีรอยช้ำบวม
ที่ศีรษะมีแผลยาว ห้า เซนติเมตรก็รีบนำส่งโรงพยาบาลเซกา
ล่าสุดเนี่ยคุณหมอก็ส่งตัวไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลสกลนครเพราะว่าอาการสาหัสมาก
ในที่เกิดเหตุเจ้าที่พบเศษขวดเบียร์แตกระจายอยู่ด้วย
มีมีดปลายแหลมตกอยู่หนึ่งเล่มด้วยก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
หลังจากนี้ก็ต้องสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุ
และติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ